ดร้อนนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
เรียกว่าสคริปต์เนี่ยโอ้โหไฟไหม้กันมาเลยนะคะ
กับคุณแจ๊คจิลค่ะรำมือถวายหนังหน้าครู
คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะคือมันเป็นการแก้บนค่ะ
หลังจากที่แม่ปิ๋มของเราเนี่ยเคยไปกราบที่แกลลอรี่ของพี่แจ๊คจิล
พี่จิลแต๊กจิลนั่นแหละค่ะ แม่ปิ่มเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ ค่ะ
ว่าตอนนั้นนะคะเกิดอาการตัวสั่นร้องห่มร้องไห้
แล้วก็สัมผัสได้ว่าหนึ่งในหนังหน้าครูนั้นนะคะ
ที่ไปไหว้เนี่ยมีครูในอดิตชาติของพี่ปิ๋ม
เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ด้วย

เจ้าตัวน่ะก็เลยขอพรนะคะสามข้อแล้วปรากฏว่าอะไรไงรู้ไหมคะ

ก็เลยมารำถวายอย่างภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
พร้อมด้วยคุณโบซุปเปอร์วาเลนไทยค่ะ
ซึ่งพี่ปิ๋มเองนะคะก็เปิดเผยความรู้สึกก่อนรำนะคะ
สิ่งที่ขอคือได้มาทั้งหมดจึงมารำถวายไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
คุณปิ่นมาเนี่ยก็คือ หนังนะครูบาอาจารย์ที่เนี่ยบอกว่ากูรอมึงอยู่นะ
คำนี้ซึ่งซึ่งคุณปิ๋มก็เลยรู้สึกว่า ประทับใจแล้วก็เหมือนเหมือนปลดล็อกเนอะ
ใช่ค่ะก็ขอไปสามเรื่องนะคะแล้วก็สำเร็จทั้งสามเรื่อง
แล้วปิ๋มก็ได้ในสิ่งที่ขอไป แล้วได้เกินมาด้วย แล้วได้เกินด้วย
แล้วทีนี้ปิ๋มก็เลยด้วยความเคารพนะคะ
เมื่อปิ๋มได้แล้วปิ๋มมีความสุขปิ๋มก็อยากจะถ่ายทอด
แล้วก็อยากให้ทุกคนที่รู้ที่มามีความสุขแบบปิ่มด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาพที่เห็นเนี่ยหนังหน้าครูนี่เป็นความเชื่อนะคะอย่าตกใจนะคะ
โดยเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่พี่จิวจักรพงศ์เนี่ยค่ะเปิดให้เห็นหนังหน้าครูทั้ง ยี่สิบเอ็ด หน้า
ตามภาพที่เห็นนะคะเยอะที่สุดในประเทศไทยค่ะ
แล้วก็มีเก็บความรู้ความเชื่อเกี่ยวกับหนังหน้าครูมาบอกเล่าเก้าสิบด้วยนะคะ
คือหนังหน้าครูที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมพี่จิลเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
วิธีการทำหนังหน้าครูก็คือเจ้าของหนังหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นครูสายนัตตสินค่ะ
จะเป็นคนสั่งเสียแล้วก็อนุญาตให้ครอบครัวลูกศิษย์นะคะ
นำหนังหน้าของตัวเองเนี่ยค่ะมามอบให้กับลูกศิษย์ต่อไปค่ะ
โดยมีคุณหมอคุณสัยเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ทำพิธีนะคะ
หลังจากที่เลาะหนังหน้าออกมาแล้วนะคะ
ทำพิธีจะปั้นดินหรือว่าไม้ทำเป็นโครงหน้าของเจ้าของหนังหน้าอีกทีค่ะ
แล้วนำหนังหน้าดังกล่าวมาผึ่งไว้ให้แห้งนะคะ
เพื่อการคงรูปจากนั้นก็จะนำขี้พึ่งมาชะโลมนะคะ

ผู้ที่กราบไหว้บูชาก็จะโดนบันดาลให้ตามสิ่งที่ขอนะคะ
ก็เป็นเรื่องความเชื่อของคนทางด้านนาตสินนะคะ
อย่างที่เห็นไปก็คือเป็นการเอาโครงนะคะ
เอาดินเอามาปั้นอีกทีนึงนะคะ

อ่านะคะก็ดูไว้แล้วกันนะคะ